เหนือใต้ออกตก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดบนพื้นที่กว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา
และอาชีพที่ไม่เหมือนใคร
ตื่นตาเปิดใจแล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา โอ้โหไทยแลนด์
ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันใบตองรัชตะวันโภชนุ

เพราะสมชาย

วันนี้ใบตองพาคุณผู้ชมมาบุกปากคลองตลาดค่ะ
แถมยังมีเรื่องราวที่จะทำให้คุณผู้ชมต้องร้องโอ้โหอีกด้วย
มาแล้วค่ะคุณผู้ชม ไม่น่าเชื่อเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าปากคลองตลาดแห่งนี้จะมีตึกจอดรถใหญ่โตโออาแล้วก็ไฮเทคที่สุดในประเทศไทย
พับกระจกครับดึงเบรกมือดับเครื่องลงมาเลยครับ
ใครที่คิดจะมาที่นี่รับรองตอนนี้ไม่ต้องหาแท็กซี่ไม่ต้องใช้รถบริการสาธารณะขับรถมาเองก็สะดวกสบายค่ะ
แต่ว่าใบตองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าที่นี่เนี่ยมีวิธีการคิดค้นยังไงทำไมถึงเป็นตึกจอดรถใหญ่โตขนาดนี้
เดี๋ยวไปถามคุณพี่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลที่นี่กันนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ปามดูแลตึกจอดรถของที่นี่เลยเหรอคะ ใช่ครับ
สร้างมานานขนาดไหนแล้วตึกจอดรถใหญ่โตขนาดนี้ สามปี อันนี้สามปีครับ ครับ
จอดรถได้เต็มที่ทั้งหมดกี่คัน สามร้อยหกสิบคัน สามร้อยหกสิบคัน
สามร้อยหกสิบคัน
ราคาในการลงทุนนะคะพี่ปาล์ม สองร้อยกว่าล้าน
สองร้อยกว่าล้านคุณผู้ชมค่ะ
แล้วคือข้างในเนี่ยมันมีกี่ชั้นนะคะ ห้าชั้นหูหรูหราไฮเทคมาก ข้างในมีห้าชั้นครับ
ต้องเรียกว่าเป็นอาคารจอดรถอัจฉริยะของยอดพิมานริเวอร์วอล์กเลยล่ะค่ะ
โดยนำเทคโนโลยีสุดไฮเทคนี้มาจากประเทศเกาหลีใต้
และมีพื้นที่ภายในรวมกว่าสี่ไร่เลยทีเดียว
ตึกจอดรถที่แบบอยู่ใจกลางเมืองหรูหราไฮเทคขนาดนี้ลงทุนเยอะมากเลย
แล้วค่าจอดรถที่นี่แพงไหมอะถ้างั้นอะ

แล้วเวลาเข้าจอดเนี่ยพี่เราจะเข้ายังไงเอาหัวเข้าหรือว่าเอาท้ายเข้า

เข้าครับจะมีไฟโอเคขึ้นอยู่ครับ อ๋อ
จอดตามไปโอเคต้องใส่เกียร์ P เข้าเบรกมือ
แล้วก็พับกระจก พับกระจกครับดึงเบรกมือดับเครื่องลงมาเลยครับ
จอดรถดับเครื่องเสร็จลงมาขนของเอามาให้ครบ
ถ้าลืมของทำไงอะคะ ลืมของสามารถเรียกรถลงมาใหม่ได้
เราจะรอรถลงมานานขนาดไหนประมาณกี่นาทีค่ะ
คันละประมาณสามนาที คันละประมาณสามนาทีแป๊บเดียวนะไม่ได้นานอย่างที่คิดนะ
สบายใจแล้วค่ะคุณผู้ชมค่าจอดก็ไม่แพงปลอดภัยสะดวกสบาย

อีกนิดครับพอครับ
เข้าเกียร์พี ดึงเบรกมือ

ปากคลองตลาดไม่เคยหลับค่ะ
คึกคักตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จะมาวันไหนเวลาอะไร
ก็สามารถมาช้อปปิ้งได้หมด

ยังไม่ซื้อดอกไม้ติดไม้ติดมือกลับไป
ถือว่ามาไม่ถึงค่ะ

ที่มีฝีมือขั้นเทพ

แห่งปากคลองตลาดเลยทีเดียว

มีดอกบัวที่พี่ดาพับขายทั้งหมด

คาดอกบัว วิธีการ

นี่ค่ะหนึ่งสองสาม

จ้ะสาม นั่น สาม
อุ้ยขาดค่ะ

นานแล้ว
ไม่สวยค่ะ คะไม่สวยค่ะ
พี่ดาขายดอกบัวมาตั้งแต่อายุ
สิบกว่าขวบ และเริ่ม
เรียนรู้ฝึกฝนการพับแบบครู

ตลาดพอนานเข้าก็ดูจาก
อินเทอร์เน็ตบ้าง ในรายการโทรทัศน์
ที่มีสอนบ้าง จดจำ และฝึกฝน

แบบชาววัง ทุก อ่าจ้ะถูกต้อง
พับไปเรื่อยๆจ้ะยันหมดยันหมดค่ะ ชาววังนี่
ขายดีไหมคะ ตามออเดอร์ ก็ตามออเดอร์อะค่ะ

สวยมาก ดอกไม้

วยนะคะ

ม้วนมา

ไม่ยากไม่ยากม้วนมาเรื่อย มาเรื่อย แล้ว

ย้อนกลับมาใส่ตรงนี้ มัน อ่าใช่

พับกลีบดอกบัวครึ่งกลีบแล้วม้วนย้อน

นี้ ทำแบบเดิมจนครบทุกก

หลาบแสนสวยงาม สวยจ
ริงๆค่ะคุณผู้ชม การพับ

ดาด้วย ใช่ค่ะ

เป็นร้อยดอกค่ะ
ทำอย่างนี้

แล้วหนูก็ดันมา
ทีละนิด อย่างละนิ

อะหนูดัน
ทีเดียวหมดเลยค่ะ ค่อย
ใช้หัวแม่มือจับและพับ
กลีบเป็นกลีบดอกไม้และซ่อนกลีบ
ให้แน่นแบบนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆทุก
ลีบจนครบ ออกมาแล้วค่ะ
ดอกบานชื่นที่ขายดี

ที่สุดเลยค่ะ กว่า
พี่ดาจะขายได้อย่างเงี้ย ฝึกมานานไหม จ้ะ นานค่ะ วันหนึ่งก็หัดพับ
ไปมีดอกบัวก็พับไปเรื่อยๆก็ยังว่าจะสวย กว่า ยี่สิบ
ปีที่พี่ดาพับดอกบัวขายจนเดี๋ยวนี้

ในรูปแบบต่างๆมากมายหลาย
บ แต่ก็ไม่เคยได้ตั้งชื่อเองพับ

นาการของตัวเอง ใบตองก็

กงจักรค่ะ

ดทีละนิด แค่ม้วนก็

จ้ะจับสองแถบลูก จับ

คุณผู้ชมคะ บอกเลยว่าใบตองพยายามทำอยู่หลายแบบหลายดอกมาก กว่าจะได้สวยๆสักดอก ใช้เวลานานมากค่ะ
ส่วนพี่ดาน่ะหรอคะ โอ้โห แป๊บเดียวพับไปสิบดอก ยี่สิบดอกแล้วค่ะ
เพราะว่าต้องพับให้ทันลูกค้าโดยเฉพาะลูกค้าชาวต่างชาติชอบมากๆค่ะ
ทั้งถ่ายรูปทั้งขอทำด้วยพี่ดาก็สอนค่ะ
เขาเก่งนะ แขกที่เดินผ่านผ่านนะเขาจะซื้อแล้ว ก็ จะให้พับ ให้ เขา จะอยากรู้
สอนเขาแล้วเขาก็ซื้อ ดอกบัว เรา ใช่ เขามีซื้อกลับ ไปด้วยใช่ไหมคะ สวย
พี่ดานอกจากจะเป็นคนตั้งอกตั้งใจมุ่งมั่นแล้ว

ยังเป็นคนขยันและประหยัดอดออมด้วย
เพราะอาชีพพับดอกบัวนี่แหละค่ะ
ที่ทำให้มีรายได้เลี้ยงดู
ส่งเสียลูกๆจนจบปริญญาตรี
ที่สำคัญไม่เคยเป็นหนี้แม้แต่บาทเดียวค่ะ
ขอรู้เคล็ดลับหน่อยหนูอยากไม่มีหนี้มากเลยตอนนี้
ถ้าวันนี้พี่ดาขายได้เยอะหน่อยพี่ดาก็จะเก็บ
จะเก็บไว้วันไหนพี่ดาขายไม่ได้พี่ดาก็จะเอาเงินที่เก็บไว้มาโปะวันนี้
ต้องทำงานเก็บออมรอมริบใช้ยังพอเพียงลูก
นี่แหละค่ะพี่ดาแม่ค้าพับดอกบัวที่น่าเอาเป็นแบบอย่าง
ใบตองเห็นแล้วก็มีความสุขไปกับพี่ดาด้วย
อยู่กับดอกไม้สวยๆ อยู่กับความไม่เป็นหนี้ เพราะรู้จักเก็บออมนั่นเอง
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน
โอ้โหไทยแลนด์

เป็นตึกเก่าประมาณน่าจะร้อยปีแล้วค่ะ
และขนมหวานแบบไทยๆที่ไม่ธรรมดา
คือขนมถ้วยอันนี้มันแปลกคุณผู้ชม
หวานบอกเลยห้ามพลาดค่ะ